จังหวัดชายภูมิหน่อยค่ะมีกลุ่มชายชะกันนะคะ
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านถึงในบ้านเลยนะคะ
แล้วก็มีการใช้ปืนยิงซ้ำ
คนที่ถูกทำร้ายนี่ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส
แต่ยังโชคดีที่ปืนที่ใช้ยิงน่ะไม่ถูกนะคะ

คิดว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเกี่ยวข้องกับคู่อรินะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ที่ขึ้นชื่อเขียวนี่คือตัวของคนที่ถูกทำร้ายนะคะ ค่ะ
กล้องวงจรปิดในบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถกระบะมาสองคันค่ะ

รุมทำร้ายชายอายุสามสิบปีแล้วก็ลากผู้ชายคนนี้มาขึ้นรถ
แต่ว่าตัวผู้เสียหายขัดขืนพยายามวิ่งหนีลงจากรถเข้าบ้านค่ะ
กลุ่มชายชะกันเลยยิงปืนไล่ตามหลังไปแต่ว่าพลาด แต่คือก่อนหน้านี้เขาก็ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านผู้เสียหายที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแกหมู่สี่ตำบลหนองไผ่ที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ไปพบกับนายวุฒินันท์กึกก้องอายุ สามสิบหก ปี คนนี้เป็นพี่ชายของคนที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะเนี่ยถูกลากออกมาจากบ้านเนี่ยนะคะ
โดยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเศษของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา จู่ๆก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ค่ะ
ขับรถกระบะกันมาสองคันมาจอดรถที่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ
จากนั้นบุกเข้าไปในบ้านซึ่งน้องชายกำลังกินข้าว
เข้าใจว่ากลุ่มชายชะกันที่เข้ามาเนี่ยเป็นลูกค้ามาซื้อหอยก็เลยออกมาสอบถาม
แต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มชายชะกันสี่คนรุมทำร้ายใช้ปืนทุบเข้าที่ใบหน้าศีรษะและยังเตะต่อย
รุมกระทืบจนบาดเจ็บสาหัสนะคะก่อนจะใช้เชือกรัดคอ
แล้วลากตัวน้องเนี่ยมาขึ้นรถกระบะที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะแต่น้องชายขัดขืน
หนีออกมาจากรถวิ่งเข้าบ้านแต่ก็ยังถูกคนร้ายนะคะ
ใช้ปืนยิงตามหลังมาอีกหนึ่งนัดแต่ไม่โดนค่ะ
ก่อนที่ทั้งหมดจะขับรถหลบหนีกันไปนะคะ หลังเกิดเหตุพาน้องชายไปโรงพยาบาลค่ะ
โอ้โหบาดแผลนี่คือทั่วใบหน้าเลย มีแผลช้ำที่เบ้าตาขวาปากแตก
โหลกศีรษะด้านหลังก็แตกก่อนจะไปแจ้งความกับตำรวจ
พร้อมกับเก็บปลอกกระสุนปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่ตกในจุดเกิดเหตุเนี่ย
มอบให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ สาเหตุนะคะเขาบอกว่า
มันน่าจะมีความขัดแย้งผลประโยชน์มืดหรือ
จำคนผิดหรือเปล่าเข้าใจผิดค่ะคือจริงจริงอาจจะไม่ได้มีอะไรกันเลย
แต่ว่าคิดว่าน้องชายเป็นกลุ่มเดียวกับอริของกลุ่มชายชะกันเนี้ยค่ะค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้บาดเจ็บก็เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภแก้งเคราะห์ด้วยเนี่ยค่ะสภาพ

บอกว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มชายชะกันนี้เลยค่ะ
และเขาก็ไม่เคยค้ายาเสพติดมีเพียงเคยเสพยา
ส่วนสาเหตุอาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มชายฉกรรจ์เนี้ยเข้าใจผิดว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นอริของกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้นะคะ
ฟังเสียงของผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
มีชายสี่คนเดินขึ้นไปไปถึง

แล้วเขาทำร้ายเรายังไงบ้าง
เอาปืนตบครับแล้วก็ทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งอะไร
ทั้งหมัดทั้งเท้าเอาปืนตบก่อน
ปืนตกประมาณนับครั้งไม่ได้ครับ
เขาคิดว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องคนที่ไปเคลียร์ธุระกันวันแรก
ด้านพันตำรวจเอกกำพลโนนุชผู้กำกับการสภ.แก้งเคราะห์ค่ะก็บอก
ว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่ากลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุเนี่ย

บางทีหลายคนเห็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็มักคิดว่า
เอ๊ะเป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นกลุ่มชายมีสีหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะคะเขายืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจ
และทราบทะเบียนรถผู้ก่อเหตุทั้งสองคันแล้ว

เตรียมขอสารอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนี้
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ